หน้าฝนแบบนี้เมนูฮิตอีกอย่างหนึ่งก็คือแมลง
ที่เราถามคุณผู้ชมนั่นแหละว่าเมนูแมลงในดวงใจคุณผู้ชมเนี่ยคืออะไรบ้าง
วันนี้ค่ะเราก็เลยรวบรวมเมนูอันโอชะที่อุดมไปด้วยโปรตีน

ถ้าอยากจะรู้ว่าเมนูอเด็ดอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เข้าหน้าฝนแบบนี้หลายคนคงจะหาเมนูอาหารมาทานคลายเหงา
วันนี้ตลอดข่าวก็เลยอยากจะนำเสนอเมนูหน้าฝนอันโอชะให้คุณผู้ชมได้ฟินกัน
บอกเลยว่าโปรตีนสูงมากนั่นก็คือเมนูจากแมลง
ที่พากันยกทัพมาให้พวกเราได้กิน
จะมีเมนูอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เมนูเด็ดหน้าฝนเมนูนี้เป็นเมนูจากแมลงพัด
ซึ่งเขาได้นำแมลงพัดเนี่ยมาแปรรูปในการทอดสองรส
โดยขั้นตอนแรกนั้นนำเจ้าแมลงพัดมาแกะเอาปีกและไส้ออกก่อน
จากนั้นก็นำไปลวกในน้ำร้อน
แล้วก็นำแมลงพัดมาทอดปรุงรสกับกะทิน้ำปลาพริกและเครื่องปรุงต่าง
เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูแมลงพลัดสองรสแล้วล่ะครับ
คราวนี้ไปดูอีกหนึ่งเมนูที่มีแค่ปีละหนึ่งครั้งเหมือนกัน
กับเมนูที่ทำมาจากแมงกอกหรือตัวแก่ด้วงอ้อย
ที่เขามักจะนำไปปรุงเมนูเด็ดจะก้อยหรือทอดก็อร่อยแบบสุดเลยล่ะครับ
โดยเจ้าแมงกอกเนี่ยมักจะออกมาผสมพันธุ
ในช่วงที่มีฝนตกและร้อนอบอ้าว
ซึ่งเจ้าแมงกอกเนี่ยเขาจะนิยมรับประทานตัวเมียกัน
เพราะมีขนาดใหญ่และมีไข่อีกด้วยนั่นเองล่ะครับ
แมงกอกที่ได้มาเขาก็จะนำมาต้มน้ำเดือดจนตาย
แล้วก็เด็ดปีกออกนั่นเองล่ะครับ

มีพริกสดข้าวคั่วหอมแดงปลาร้าเกลือมะม่วงเปรี้ยวหั่นซอยชิ้นเล็ก
ส่วนวิธีทำก็ง่าย
เริ่มแรกโขลกพริกสดก่อน
จากนั้นก็ใส่แมงกอกลงไป

ใส่เครื่องปรุงและมะม่วงซอย
ปรุงตามรสชาติที่ชอบ
แล้วโกรกให้เข้ากันเพียงเท่านี้ก็จะได้เมนู
มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้ว
กับแมงอีนูนหรือแมงกีนูนนั่นเอง
ซึ่งแมงอีนูนก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายเมนู
แมงอีนูนคั่วแมงอีนูนทอดกรอบ
และประเภทต้มนึ่งหรือตำน้ำพริกก็แซ่บ

สำหรับเมนูแรกของแมงอีนูนนั่นก็คือ
แมงอีนูนทอดกรอบนั่นเอง
ขั้นแรกก็นำแมงอีนูนมาต้มให้สุกก่อน
จากนั้นก็นำมาทอดในน้ำมันร้อนให้กรอบ
พอกรอบได้ที่เราก็ตักขึ้นมาเสด็จน้ำมัน
จากนั้นก็นำใบมะกรูดมาทอดให้กรอบ
แล้วก็นำแมงอีนูนและใบมะกรูดที่ทอดเสร็จแล้ว
คลุกกับผงปรุงรสและซอสถั่วเหลืองให้เข้ากัน
เพียงเท่านี้เราก็จะได้เมนูแมงอีนูนทอดแล้วล่ะครับ
เมนูที่สองจากแมงอีนูนที่เราจะพาคุณผู้ชมมาชิมกันนั่นก็คือ
ลาบแมงอีนูนวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายครับ
ขั้นแรกนำแมงอีนูนที่ต้มแล้วมาสับให้ละเอียดแบบนี้
พอสับได้ที่แล้วก็นำมาปรุงรสด้วยน้ำมะนาวตะไคร้ข้าวคั่วผงปรุงรสน้ำปลาพริกป่นหอมแดงกระเทียมพริกสดผักชีแล้วก็มะม่วง
จากนั้นก็คลุกเลยล่ะครับคลุกกันให้เข้าที่
แล้วเราก็จะได้เมนูลาบแมงอีนูนแบบนี้นี่เอง
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชม
เห็นแต่ละเมนูแล้วเนี่ยรักไหมล่ะครับ
และนี่ก็คือเมนูเด็ดรับหน้าฝนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้
บอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยอร่อยเด็ดและแซ่บแบบสุดไปเลยล่ะครับ
อย่าลืมไปหาทานกันดูนะครับ